ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับที่เพชรชบูรณ์ครับ
คือที่บ้านหลังนี้ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีปอบนะฮะ
ก็มีคนป่วยอยู่ภายในบ้านเป็นคนสูงอายุแล้วฮะคุณลุงวัยหกสิบสี่ปี
คนในครอบครัวก็พาหมอมาทำพิธีในการไล่ผีปอบ
แล้วก็คนในครอบครัวก็ไล่ผีปอบให้กับลุงคนนี้ เป็นกันเองด้วยนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับ
ว่าจริงแล้วคุณลุงคนนี้เจอผีปอบเข้าสิงหรือคุณลุงเป็นโรคประจำตัวกันแน่นะฮะ
ใส่เสื้อแดงมันยืนครอบตารวมอยู่ ไปแล้ว มึงไปยังไปอยู่บ้านลูกเต้ามึงพุ่น ฮะ มึงมากวนให้จัง
คุณลุงท่านที่นอนอยู่คือท่านป่วยนะแล้วก็ผอมหนังติดกระดูกแล้วคุณ แล้วก็อย่างใส่ผ้าอ้อมอะไรเนี่ยนะครับ ค่ะ
แต่ว่าคนในครอบครัวเชื่อว่าผีปอบเข้าสิงก็เลยมาทำพิธีแบบนี้
แล้วก็เชิญหมอมาทำพิธีด้วยนะครับแล้วเอาใบไม้มาสักครู่นี้
เอามาขจัดปัดเป่าให้ผีปอบแล้วก็ไล่ผีปอบออกจากร่างนะฮะ
ขณะที่ตัวคุณลุงเองก็บอกว่าหนาว
แล้วก็พอถามไปยังไปยังคุณลุงก็ไปแล้วไปแล้วนะฮะ
แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดบางอย่างในขณะทำพิธีมันก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีคนในครอบครัวซึ่งเป็นชายหนุ่มที่อยู่ในพิธีรายหนึ่ง

ร้องไห้ฮะร้องไห้อยู่อยู่เนี่ย ยืนดูเหตุการณ์อยู่
ร้องไห้ทันทีแล้วก็แยกตัวออกจากพิธี
เช่นเดียวกับหญิงสูงวัยอีกรายอยู่ดีก็กรีดร้องเสียงดังตลอดเวลานะฮะ
คนในครอบครัวต่างตกใจต้องให้หมอมาทำพิธีให้แบบนี้
นี่กับคุณป้าท่านนี้คุณป้าท่านนี้จำได้เมื่อกี้
เอาเหมือนใบไม้เนี่ย ไปทำพิธีนะครับอยู่คุณป้าก็มีอาการกรีดร้องหมอเนี่ย ทำพิธีใช่ไหม
ต้องมาจับศีรษะมาสวดมนต์แล้วก็มาเป่าให้จนอาการสงบ
ส่วนชายหนุ่มอีกคนหมอก็ต้องมาทำพิธีให้
สวดมนต์แล้วก็เป่าให้แล้วเดี๋ยวดูสักครู่นะ
อาจารย์คนนี้ เป่าเหมือนเป่ามนต์ให้ ผู้ชายคนนี้หงายหลังทันที
นี่เดี๋ยวดูจังหวะหนึ่งนะฮะนี่นี่ฮะ เหมือนเหมือนของเหมือนอะไรออกไป
นี่ครับชาวบ้านต้องเชิญอาจารย์ออสหรือว่านายอำนาจโพนอกนะฮะ
อาจารย์ออสแห่งบ้านผู้เตยซึ่งชาวบ้านนับถือ
ตั้งให้เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้านเดินทางมาช่วยเหลือเลย
เพราะว่าคนในครอบครัวเริ่มเกิดอาการผิดปกติแล้วนะครับ
แล้วก็คนหนุ่มคนเมื่อกี้อาการสงบลงนะฮะ
อาจารย์ออสบอกให้ญาติลูกหลานและผู้ที่อยู่ในพิธี
นำดอกไม้ทูบเทียนมาตั้งขันห้า
เพื่อทำพิธีขอขมาผู้ป่วยด้วย
ขอขมาคุณลุงผู้ป่วยนะครับ
ซึ่งคุณลุงผู้ป่วยก็คือนายบุญร่วมปรานีชาตินะครับ
อายุ หกสิบสี่ ปีนะครับ
แล้วก็ทั้งหมดก็นั่งสวดมนต์พร้อมกันนะครับ

ญาติผู้ป่วยได้ประสานมายังอาจารย์ออสอีกรอบนะ
ว่าอาการของลุงบุญร่วมยังคงมีพฤติกรรมแปลก
หลังจากที่อาจารย์ออสกลับไปนะฮะ
คุณลุงบุญร่วมมีอาการพูดจาเพ้อเจ้ออยู่คนเดียว
แล้วบอกแบบนี้อยากกินลาบอยากกินเลือด
พร้อมกับลุกขึ้นมานั่งได้ด้วยนะครับ
ทั้งที่จริงเห็นว่าร่างกายจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ
จากที่นั่งเองไม่ได้ตั้งแต่ล้มป่วย
ทีนี้อาจารย์ออสก็ต้องเดินมาที่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พบว่าลุงบุญร่วมยังคงนอนสม
ไม่พูดไม่จาไม่เห็นจะลุกขึ้นนั่งแต่อย่างใดเลยนะครับ
อาจารย์ออสก็นำน้ำพุทธมนต์ประพรมทั่วร่างกาย
แล้วก็ปะพรมรอบบ้านเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ญาติและแก่ลูกหลานนะครับ
เรื่องนี้อาจารย์ออสบอกมันหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน
พออาจารย์มาเนี่ยอาการของลุง ก็นอนสมเหมือนเดิม
แต่พออาจารย์ไปคนในบ้านบอกโอ้โหลุงลุกขึ้นมานั่งได้ โอ้
อาจารย์ออสได้ให้คำแนะนำแก่ญาติพี่น้องแล้วก็ลูกหลาน
คนในครอบครัวนี้บอกให้หมั่นดูแลคุณตาอย่างใกล้ชิด
เช็ดเนื้อเช็ดตัวทำความสะอาดร่างกาย
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนที่นอนให้ผู้ป่วย
เนื่องจากคุณลุงบุญร่วมล้มป่วยอาการหนัก

และครั้งสุดท้ายหมอให้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ช่วยกันดูแลท่าน

เพราะตอนนี้เชื่อว่าอวัยวะภายในของคนป่วยเนี่ย

ว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเพ้ออะไรได้นะฮะ
แต่เพื่อความสบายใจของคนในครอบครัวของลูกหลาน

เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนในครอบครัว

คืออาการป่วยของคุณลุงก็ป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ
ส่วนคนในบ้านก็เครียดไงเครียดแล้วเหมือนจิตตก